คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะยกให้กับลุลา
นักร้องสาวเสียงครึ่งเสียงของเรานั่นเองนะคะ
จัดคอนเสิร์ตใหญ่ไปนะคะเพราะว่าเธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะคะ
ก็ชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะแฟนก็ไปดูให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ฟีดแบ็คจากทีมงานนะโหบอกเลยว่าดีมากเลยค่ะ
เรียกร้องว่าอยากจะให้มีครั้งต่อไปเร็วๆนะคะซึ่งสาวลูลาก็เป็นปลื้มกับผลตอบรับที่ดีนะคะ
แล้วก็หากมีโอกาสดีนะเธอก็พร้อมที่จะจัดขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้แฟนของเธอนะคะเตรียมจับจองแผ่นดีวีดี
บันทึกการแสดงสดของเธอได้นะคะก็มีภาพพิเศษพิเศษนะ
เพิ่มเข้าไปในดีวีดีเพียบเลยค่ะ

มันไม่ใช่แค่ในคอนเสิร์ตแต่ว่ามันยาวมาจนถึงแบบดีวีดีอะไรอย่างนี้
เขามาดูแล้วเขาแฮปปี้เขาก็อยากเหมือนสต๊อกเอาไว้ให้คนมาซื้อเยอะอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะเป็นของขวัญที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อย่างเช่นพวกโฟโต้บุ๊กหรือว่าของซูวาเนีย ที่แถมอยู่ในนั้น
เราก็กำลังดีไซน์กันอยู่เพราะว่าไม่อยากให้มันดูธรรมดา
อยากให้มันมาแบบเราไปด้วยกันกับในคอนเสิร์ต
เพราะถ้าในคอนเสิร์ตพิเศษขนาดนี้แล้วเราก็อยากให้มันพิเศษด้วย
พี่ผู้จัดก็แฮปปี้กันเพราะว่ามันมีอยู่ไม่ กี่คนในศิลปินที่สามารถทำอะไรที่มันแบบดูฝันฝันได้แบบนี้เลย
เขาก็ติดใจก็ทำแน่นอนค่ะแล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่ยังไม่ได้ทำ
เราก็เชื่อว่าเราจะทยอยขนออกมาทำให้หมด
โอ้ยเดี๋ยวถาม เจ้านายก่อนนะคะ

โอ้ยไหวอยู่แล้วนะคะ ประสบการณ์ สิบ ปีของเธอ
บอกเลยว่าแฟนประทับใจในความสามารถของเธอมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเราสองคนเองก็เป็นแฟนคลับของลุลาเหมือนกันนะคะ